สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมกัน
ใครที่จะวางแผนเดินทางท่องเที่ยวทั้งในไทยเองต่างประเทศเอง

เพราะว่านอกจากในเมืองไทยของเราแล้วหลายจุดเพื่อนบ้านของเราตอนนี้ก็ต้องเผชิญกับความแปรปรวนของสภาพอากาศเช่นเดียวกัน
มาเริ่มต้นกันที่เมืองไทยของเรากันก่อนนะครับ
เช้าวันนี้จากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ปัจจัยอย่างเดียวที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราณขณะนี้
ก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝน
ตอนนี้ปกกลุ่มด้วยกำลังปานกลางฝนมีการกระจายตัวลดลงกว่าช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
แต่ก็มีโอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองในหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
จากภาพถ่ายดาวเทียมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
พบว่ากลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมท้องฟ้าเมืองไทยของเรานั้นค่อนข้างที่จะบางตานะครับบางตา
แบบนี้จึงนำให้อากาศในตอนกลางวันค่อนข้างที่จะร้อนละอุในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
จากการตรวจสอบวันนี้อุณหภูมิในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยนั้น
จะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดจนถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่อนข้างที่จะร้อนระอุเลยทีเดียว
ร้อนแบบนี้จึงมีโอกาสที่จะสามารถก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองในช่วงเย็น
แล้วก็เกิดลมกระโชคแรงและฝนตกหนักเกิดขึ้นในบริเวณดังกล่าว
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งวางแผนดี
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับจากการตรวจสอบวันนี้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ
มาดูกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
จากการตรวจสอบในวันนี้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงมีโอกาสเกิดฝน
โอกาสการเกิดฝนในวันนี้อยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ช่วงเวลานั้นยังคงเป็นช่วงเวลาเดิมนะครับก็คือช่วงบ่ายแก่ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงหัวค่ำ
ช่วงเวลาเลิกงานพอดีนะครับดังนั้นใครจะกลับจากบ้านวันนี้
ตรวจสอบสภาพอากาศดูฟ้าดูฝนให้ดีนะครับ
ทีนี้เรามาดูภาพรวมสถานการณ์ฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์นะครับ
จากในไทยแล้วดูจุดเพื่อนบ้านเราด้วยเป็นอย่างไร
ในไทยค่อนข้างโล่งนะครับเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ในขณะที่เพื่อนบ้านเรานะครับอย่างพม่าตกเยอะเลยทีเดียวนะครับ

นอกจากนี้ทั้งเนปานบังกลาเทศนะครับรวมไปถึงอินเดีย

ไม่ว่าจะเป็นกวางตุ้งนะครับฝนตกหนักเลยทีเดียว
นอกจากนี้ในบริเวณชายฝั่งทางทิศตะวันออก
หลายจุดนะครับยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง

ต้องเตรียมรับมือสถานการณ์ฝนนะครับ

ที่เกาหลีครับเน้นตกบริเวณทางตอนล่างนะครับ
เช่นเดียวกับญี่ปุ่นเน้นตกบริเวณทางตอนล่าง
ที่ตกเยอะแบบนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าตอนนี้เอง
มีพายุหนึ่งลูกก่อตัวขึ้นใกล้บริเวณดังกล่าวนะครับ
เป็นพายุที่เมื่อวานนี้พัฒนาจากหย่อมความกดอากาศต่ำ

ในที่สุดกลายเป็นไต้ฝุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

เป็นชื่อที่ตั้งโดยสปลาว
เป็นชื่อของแม่น้ำสาขาของแม่น้ำโขง
จากการตรวจสอบสดณขณะนี้เนี่ยนะครับ
พายุลูกนี้ความเร็วสูงสุดศูนย์กลางอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ตอนนี้มีแนวโน้มที่จะพัฒนาความรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ

เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณฟุกูโอกะของประเทศญี่ปุ่น

ไปยังบริเวณฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมานิวซีแลนด์ครับมีรายงานว่าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดหนึ่ง เกิดขึ้น จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้เกิดคลื่นสึนามิขนาดเล็กซัดชายฝั่งนะครับ
แต่เคราะห์ดีไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตรวมไปถึงความเสียหายที่เกิดจากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับ
เมื่อเวลาประมาณ สี่นาฬิกาสามสิบเจ็ด นาทีตามเวลาท้องถิ่นของนิวซีแลนด์
หรือว่าตรงกับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีของไทย
สำนักธรณีวิทยาสหรัฐอเมริการายงานนะครับว่ามีเหตุการณ์แผ่นดินไหวรุนแรงขนาด เจ็ดจุดหนึ่ง
บริเวณนอกชายฝั่งทางที่ตะวันออกของเกาะเหนือประเทศนิวซีแลนด์
ศูนย์กลางของแรงสันสะเทือนอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของกิสบอน
ห่างออกไป หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตร มีความลึกเพียงแค่ สิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้น
หลังได้รับแจ้งเรื่องแผ่นดินไหวทางสำนักงานกิจการพลเรือนนิวซีแลนด์
สั่งอพยพประชาชนในบริเวณอ่าวโตลากาและบริเวณชายฝั่งทะเลขึ้นไปอยู่ในที่สูงนะครับ
ทางด้านศูนย์เตือนภัยซึนามิในแปซิฟิกที่ตั้งอยู่บนเกาะฮาวาย
รายงานว่ามีคลื่นสูง ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรซัดเข้าชายฝั่งนิวซีแลนด์
ขณะที่ทางการนิวซีแลนด์ระบุว่าไม่มีรายงานความเสียหาย และก็ผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าว
นะครับนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศรวมไปถึงเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะต้องเตรียมวางแผนแล้วก็เตรียมรับมือกันหน่อยสำหรับใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวนะครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ